คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวใหญ่วันนี้

ปราบอลัชชีอมเงินทอนวัด
ค่ะ ใช่ นี่เป็นหนึ่งเหตุการณ์แล้วนะและอีกเหตุการณ์หนึ่งครับ
พระชำแหละพระร่างเนี่ยขาดกระจายเป็นสองท่อนเลย
ฟังแบบนี้คิดว่านี่คือข่าวฆาตกรรมหรือเปล่า
เดี๋ยวมาบอกกันเอาเรื่องแรกก่อนนะฮะ
ปราบอลัชชีอมเงินทอนวัดระดับรองเจ้าคณะจังหวัด
ถูกบุกจับเมื่อเช้านี้เพราะเป็นปฏิบัติการของตำรวจนะครับ

นั่นก็คือปฏิบัติการในการล้างบาปปราบอลัชชีทุจริตเงินทอนวัดคุณ
และเงินทอนวัดที่ทุจริตกันไปเป็นร้อยล้าน

คุณจำข่าวใหญ่ข่าวโตนี้ได้ไหมฮะของสำนักพุทธนะ

ที่มีการกระจายเงินให้แก่วัดในการพัฒนาอะไรต่างนานา
ทีนี้มีคนอมมีคนไม่ทอนเงินอะไรต่างนานา
ใช่แล้วก็เนี่ยข่าวนี้ถือว่าเป็นการทุจริตเงินทอนวัดเฟสสี่แล้วนะ

นี่แหละครับพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
ผู้บังคับการป้องกันและปรับปรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบนะฮะ
นำกำลังเจ้าหน้าที่กว่า หกสิบ นาย

ล้างบาปปราบอลัชชีทุจริตเงินทอนวัด
หลายคนสงสัยคำว่าอลัชชีหมายถึงอะไร
คำว่าอลัชชีหมายถึงไม่อายไม่ละอายหรือว่านอกรีดนะคุณนะ
ก็คือพระนอกลีดผู้ประพฤติละเมิดพุทธบัญญัตินั่นเอง
จงใจละเมิดหรือทำผิดโดยไม่แก้ไข

ต้องเป็นการอาบัติและก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหกการอาบัติที่ร้ายแรงที่สุด
คือทำด้วยความไม่ละอาย
นี่ฮะถึงเรียกว่าพระนอกรีดหรือว่าพระอรัชชีนะครับ
ตำรวจนำกำลังกระจายเข้าตรวจค้นเป้าหมาย ห้า จุด
ในพื้นที่นครนายกนนทบุรีกรุงเทพมนคร
เพื่อตามจับผู้กระทำผิดทุจริตเงินอุดหนุนวัด

รวมถึงตรวจยึดทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำผิดนะครับ
หมายสำคัญของการตรวจค้นอยู่ที่กุฏิเจ้าอาวาส
วัดเขาทุเรียนที่ตะบนเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ
ซึ่งเป็นที่จำวัดของพระสิทธิวรนายกหรือว่าเจ้าคุณแจ็คเจ้าอาวาสวัด
อีกตำแหน่งหนึ่งนะคุณนะเป็นถึงรองเจ้าคณะจังหวัดนครนายกนะฮะ
เมื่อเจ้าหน้าที่พบตัวของพระสิทธิวรนายกก็เลยแสดงหมายค้นศาลจังหวัดนครนายก
เพื่อขอเข้าทำการตรวจค้นนะครับก่อนจะนำกำลังเข้าไปตรวจค้นภายในกุฏิสีชมพูหลังนี้
เพื่อหาพยานหลักฐานต่างๆภายในกุฏินะฮะพบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สุราหลายยี่ห้อ
แช่อยู่ในตู้เย็นด้วยคุณนี่ผมถึงเรียกเป็นกุฏิสีชมพูนะฮะ
แล้วในตู้เย็นคุณตู้ชงตู้แช่เดี๋ยวจะอ้างว่าเอาไว้ถวายพระอีกก็ไม่ได้นะ
พนักงานสอบสวนของกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบ
ได้รับการร้องเรียนให้ตรวจสอบงบอุดหนุนวัดของสำนักงานพระพุทธศาสนา

เป็นงบอุดหนุนวัดระหว่างปี ห้าสิบ ถึงปี ห้าเก้า
แล้วก็มีการอุดหนุนวัดของพื้นที่จังหวัดนครนายก
หลังพบความผิดปกติว่ามีการทุจริตเกิดขึ้น
ทีนี้ตำรวจเขาก็ลงพื้นที่สืบหาข้อเท็จจริงนะครับ
กระทั่งพบว่านายนพรัชเบนจวัฒนานันท
อดีตผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในครั้งนั้น
กลายเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีทุจริตเงินทอนวัดเคสเก่า
ที่อยู่ระหว่างการหลบหนีพร้อมพวก
เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตโตมโหลานเลยนะคุณนะ
ร่วมกับพระสิทธิวรนายก
และเจ้าอาวาสวัดต่างในพื้นที่นะครับ
ร่วมกันในการทุจริตเงินอุดหนุนจากสำนักพุทธ
ที่อนุมัติให้วัดต่างในพื้นที่จังหวัดนครนายก

ร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท
โดยหลังจากเจ้าอาวาสแต่ละวัดได้รับเงินอุดหนุนไปแล้ว

แล้วก็นำมามอบให้กับพระสิทธิวรนายก
ซึ่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเนี่ยนะฮะ
จากนั้นจะมีการแบ่งเงินเพียงบางส่วนเนี่ย
ทอนกลับให้วัดต่างทอนคืนไป
โดยอ้างว่าเงินที่ต้องเก็บไว้เนี่ย
เป็นส่วนที่เหลือจะไปมอบให้กับสำนักพุทธ
เพื่อนำไปบริจาคให้กับวัดอื่นที่ยังขาดแคลนงบประมาณ
รวมเงินที่เขาบอกว่าจะกลับไปให้สำนักพุทธเนี่ย
ล้านบาท แต่ปรากฏว่าเงินเหล่านี้เนี่ย ไม่ได้เอาไปทำตามที่พูดไว้
เอาเงินจำนวนดังกล่าวไปแบ่งกับนายนพรัชคุณ
อดีตผู้มนวยการสำนักพุทธจนเป็นคดีใหญ่คดีดังนะฮะ
จากการสืบสวนยังพบอีกนะครับว่าทั้งอดีตผู้มนวยการสำนักพุทธ
แล้วก็เจ้าอาวาสวัดเขาทุเรียนท่านนี้รูปนี้
หลังได้เงินมาแล้วนำเงินบางส่วนไปกว้านซื้อที่ดิน
ในพื้นที่จังหวัดนครนายกสามแปลงคุณ
เนื้อที่รวมกว่า สิบ ไร่ มูลค่ารวมประมาณ สิบแปดจุดหก ล้านบาท
โดยให้บุคคลในครอบครัวเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แทน
ลักษณะแบบนี้มันคืออะไรคุณอำพราง

การอำพรางเป็นการกระทำที่สอบไปในทางทุจริต
และเป็นความผิดอาญาฐานร่วมกันฟอกเงิน
ทีนี้ครับมันก็เลยมาสู่การปฏิบัติการของตำรวจในครั้งนี้
หลังจากที่รวบรวมพยานหลักฐานได้ชัดเจนนะครับ
ทีนี้หลังมีการตรวจค้นแล้วนะฮะต้องนิมนต์ครับ

เจ้าหน้าที่ยังต้องนิมนต์อีกครับ
นิมนต์เจ้าหน้าที่วัดต่างในพื้นที่จังหวัดนครนายก
ที่เกี่ยวข้องอีกสิบเอ็ดวัด

มาทำการสอบปากคำด้วยนะฮะ

จนถึงตอนนี้นะจะเที่ยงอยู่แล้วฮะ
ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำเจ้าอาวาสของแต่ละวัด
ไล่สอบไล่สอบอยู่แบบนี้เลย
หลังจากนี้ทางพลตำรวจโทจิรพบภูริเดชครับ

จะมีการจัดแถลงข่าวสรุปผลปฏิบัติการอย่างละเอียดอีกครั้ง
ที่สำนักงานกองบังคับการปราบปรามนะฮะ

ล้างบาปปราบอลัชชีเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีความคืบหน้ามาด้วยนะคะ
ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหากับทาง
พระสิทธิวรนายกหรือว่าเจ้าคุณแจ็คเนี่ยนะคะครับ
ข้อกล่าวหาก็คือใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิด
ก่อให้เกิดความเสียหายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
แล้วก็เจ้าพนักงานมีหน้าที่ดูแลทรัพย์
เบียดบังทรัพย์ยักยอกฟอกเงินน่ะนะคะ
หลังจากที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ได้ปล่อยตัวไม่ได้มีการคุมตัว
แล้วหลังจากนั้นจะมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่งอายการให้ส่งฟ้องต่อไปด้วย
โอ้โหนี่เป็นประเด็นใหญ่เป็นข่าวใหญ่เลยนะคะ
นะครับตั้งร้อยกว่าล้านนะคุณนะ